แต่ว่าไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยคุณผู้ชมครับที่ฉะเชิงเศร้า
ผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ ยี่สิบหก ปีก็ขี่รถไปจอดติดไฟแดงอยู่อยู่
อยู่เนี่ยนะฮะมีผู้ชายสองคนลงจากรถยนต์มาก็นำต่อยแบบไม่ยั้ง
ก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปดูภาพเหตุการณ์นี้ครับ
นี่ครับ จอดติดไฟแดงอยู่แท้ๆมาจากไหนเข้าข้างหลังต่อยไม่ยั้ง โอ้โห
รัวกันอยู่สองคน เออเดี๋ยวจะบอกว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะ ใหญ่มาก
แต่ว่าโชคดีที่กล้องหน้ารถคันนี้เขาจับภาพเอาไว้ได้
ที่บริเวณสามแยกหัวเนินถนนสิริโสธรนะครับที่ฉะเชิงเศร้านะครับ
คนที่โดนรุมทำร้ายคือนายอนุวัฒน์กาแก้วอายุยี่สิบหกปี
คุณผู้ชมบาดเจ็บเลยนะหัวแตกใบหน้าฟกช้ำเต็มไปหมด
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำนะช่วงก่อนก่อนค่ำของเมื่อวานนะเย็นหน่อยนะฮะ
ทีนี้เนี่ยเราได้ข้อมูลจากแม่ของคนเจ็บชื่อว่าคุณวันเพ็ญอายุสี่สิบสี่ปีนะบอกว่า
คือก่อนหน้านี้ตัวแม่เองเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมนะซึ่งเป็นพี่สาวของเจ้าของโรงงานทำถุงมือการแพทย์
คือแม่เนี่ยไปมีปัญหากันกับคู่กรณีคนหนึ่ง
เป็นผู้ชายอายุ สี่สิบสอง ปีซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตของโรงงาน
โดยตามสายงานแล้วเนี่ยแม่เป็นลูกน้องของคู่กรณี
แต่แม่ไปทะเลาะกันกับผู้ชายคนนั้น
ลุกลามถึงขั้นกับมีการทำร้ายร่างกายกัน
ทีนี้คู่กรณีเข้ามาต่อยสามีของคุณวันเพ็ญ
ก็คือเป็นพ่อของคนเจ็บก่อนชื่อว่านายนามีน
จนล้มลงแล้วก็ไปทำร้ายนางวันเพ็ญต่อ
แต่ลูกชายเนี่ยก็คือคนที่โดนผู้ชายเมื่อกี้ต่อยเนี่ย
เข้าไปช่วยล็อกคอคู่กรณีแล้วก็แยกย้ายกันไป
คู่กรณีก็เลยชี้หน้าว่าเรื่องไม่จบแค่นี้แน่
เดี๋ยวเจอกันถ้าเจอที่ไหนจะไปทำร้าย
เพราะเขามีพวกเยอะให้ระวังตัวเอาไว้
คุณแม่ก็เลยคิดว่าผู้ชายสองคนนั้นน่ะ
น่าจะเป็นคู่กรณีที่ทะเลาะกับฝ่ายคุณแม่
แต่ไม่พอใจที่ลูกชายเข้าไปช่วย
ก็เลยตามไปทำร้ายลูกชายตามที่เกิดคลิปเมื่อสักครู่

คือตอนชกต่อยกันจบเรียบร้อยเขาขู่ว่า

พักพวกกูเยอะกูไม่กลัว
พวกมึงระวังตัวกันไว้ให้ดี

แล้ววันนี้ก็คือเกิดเหตุกับลูกเรา ใช่ นี่
คุณแม่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนของฝั่งนั้น
ค่ะ อืม เพราะเขาเคยขู่เอาไว้ว่าเจอที่ไหนจะทำร้ายระวังให้ดีนะครับ
ทีนี้ทางด้านของคนเจ็บคือนายอนุวัฒน์เนี่ยบอกว่า
โอ้โหผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะ
ไอ้คำข่มขู่ของคู่กรณีมันจะเป็นจริง
แต่ปรากฏว่าผมมาโดนรุมทำร้ายไปจอดติดไฟแดง
ตอนแรกก็งงว่าเฮ้ยไม่รู้จักกันมาก่อนจะมาทำร้ายทำไม

ถอดกุญแจรถจักรยานยนต์ไปไง

แล้วเอาไอ้กุญแจนั้นมาชกที่หัว

คือคุณผู้ชมเขาต่อยจนไอ้กุญแจรถมันงอ

แต่มั่นใจเหลือเกินว่าคงจะเป็นฝั่งคู่กรณีของแม่นั่นแหละ
พอครอบครัวเขาเนี่ยไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน

อาจจะโดนดักซุ่มทำร้ายซ้ำอีกหรือเปล่า

แล้วก็อยากให้ตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุดำเนินคดีนะครับ

สุดท้ายเขาก็ไปแจ้งความแล้วกับตำรวจสอนอแสนภูด่าน
แล้วก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด
แล้วตัวคนเจ็บเองก็ไปหาหมอรักษาอาการบาดเจ็บเรียบร้อยแล้วนะครับ